รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
เพลงนี้คิดมาก เพลงเขาดังก่อน
วันไหนที่ซ้อมเนี่ยไม่เคยได้ร้องตามนั้นเลย

ถ้ารวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
เนื้อเพลงเขาจริงร้องว่าอะไรรู้ไหม

คุณผู้ชมค่ะนิดนึงอัปเดตนิดนึงละกัน

ต้องหลับตาฝันค้างถึงเครื่องบินไอพ่นก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
เพราะว่าพี่ดำรงวงธรกับบอกกับพี่อ้อมใจบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าจากโควิดที่ผ่านมาพี่เองเนี่ยก็ไม่ต่างจากคนบันเทิงคนอื่นหรอก
พี่เนี่ยไม่มีงานแสดงไม่มีงานดนตรีที่ไหนเลย
ต้องยกครอบครัวกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดราชบุรี
โชคดีค่ะก็ยังมีไร่มีนาให้ทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแบบนี้คุณผู้ชม
ยาวนานจริงโควิด เออลูกต้องกินอะเมียต้องกินอะให้ทำยังไง
ทรัพย์สินบางอย่างค่ะที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นรถยนต์
ตัดใจขายไปเลยไม่เอาละขายไปเพื่อจะได้ลดค่าภาระค่าใช้จ่ายค่ะ
ช่วงแรกก็เห็นยอดเงินเก็บค่อยลดลงลดลงลดลงบอกเลยว่าโอ๊ยมันท้อใจเหมือนกันนะ
มันใจหายคุณผู้ชมแต่ไม่เคยตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยการคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยนะ

แล้วก็รายได้ที่ทำมามันก็เป็นศูนย์ด้วยเหมือนกันนะ ที่ทำมาที่เก็บมาแล้วก็เอาออก
ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไง
ถ้ารู้ล่วงหน้าเราก็ต้องหาอะไรรองรับไว้ก่อนใช่ไหม
นี่มันไม่รู้เลยบางทีต้องไปหยิบยืมคนอื่นก็มีนะ
อย่างสมมุติว่ารถผ่อนอยู่
เราก็ค่อยตัดมันออกตัดความรับผิดชอบตรงนั้นไป

คิดว่ามันก็ต้องมีสักวันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นมา

ว่าไม่ท้อจริงแล้วก็ไม่คิดฆ่าตัวตายด้วยนะ

แต่ว่าแล้วพี่เขาเสียงดีอยู่นะ